ช่วงนี้อากาศมันหนาวคุณครูก็เลยเอาผ้าห่มมาให้เด็กได้คลายหนาว
แต่สุดท้ายฉะไหนถึงเป็นแอนโทเนียไปได้ล่ะ

อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ อะไรวะแอนโทเนียปะ เอ้า
เอาไว้คลุมเพื่อกันหนาวสักพักแหม่กลายเป็นผมยาวนะฮะ
ตอนนี้คนเล่นเยอะมากนะถ้าเดินยังไงนะคุณ
ท่าเดินคือแบบเยื้องกลายสุดจะต้องแบบเออแล้วก็แบบว่าม้วนผมมาบีบมวยผมอย่างนี้
ผ้าคลุมกันหนาวกลายเป็นแอนโทเนียโพซิล
ตั้งวงบีบมวยผมไปละหนึ่ง
ขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาแสงความคิดเห็นบอกส่วนใหญ่ก็บอกว่า
น่ารักดีน่าเอ็นดูนะคุณครูท่านนี้นะฮะ
แต่บางคนเข้ามาแซวว่าอากาศหนาวเหรอไม่ใช่
อยากเล่นเป็นแอนโทเนียมากกว่าบางคนบอกทนหน่อยนะลูก
เดี๋ยวครูก็โตแล้วอ๋ออันนี้คือคุณครูนะ
คุณครูไม่ใช่เด็กนักเรียนนะ ผมนึกว่าคุณครูเอาผ้าไปให้เด็ก
ไม่ใช่คุณครูเอามาคุมตัวเองก่อน
สักพักคุณครูก็แปลงร่างเป็นแอนโทเนีย
เด็กเรียนด้วยเนี่ยคงมีความสุขกับคุณครูมาก
น้ำแข็งชอบข่าวเบรกนี้จังเลยดูแล้วยิ้มได้ทั้งสองข่าวเลย